แล้วพ่อก็จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา
แม้ ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้น น้ำตา
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะก็คือพลังศิลปินรวมใจ
แสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ซึ่งเช้าวันนี้ในเช้าข่าวชัดโซเชียลจะมาพูดคุยถึงโครงการนี้ค่ะ

ดิฉันนั่งอยู่กับศิลปินแห่งชาตินะคะอาจารย์ชลธีทานทองค่ะ

สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เห็นภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่การแถลงข่าวแล้วนะคะอาจารย์
ศิลปินที่จะไปร่วมงานนี้อาจารย์บอกว่าทั่วทั้งประเทศทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
คือถ้าผมไม่เบรกไว้บ้างแบบเป็นร้อยเลยครับ คือทุกคนก็อยากจะไปแสดงความอะไรกัน ค่ะ
ทางนั้นนะฮะทีนี้ว่า ด้วยเวลาด้วยอะไรมันจำกัดก็ไปกันแค่เท่าที่ไปได้ครับ
ความตั้งใจของศิลปินที่มารวมตัวกันที่ได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
มีความตั้งใจแน่วแน่ไว้ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ เป็นที่ทราบกันนะว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
รวมทั้งศิลปินด้วยนะทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
อะไรดีเกี่ยวกับพระองค์ดีเพราะว่า เมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้ว
ลูกทั้งหลายควรจะทำอะไรบ้าง ที่ควรจะทำ ค่ะ
เขามานึกขึ้นได้ว่าเราต้องจัดแสดงความไว้อะไร
ไว้อาลัยแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ก็จัดงานนี้ขึ้นมาที่โดยการดำริของกระทรวงวัฒนธรรม
ท่านรัฐมนตรีท่านมีคำสั่งลงมาให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ดำเนินการกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ส่งไม้ต่อให้ผมเป็นแม่งาน

เนี่ยฮะ ครับและในฐานะอาจารย์เป็นแม่งานนะคะ
อาจารย์ได้มีการประสานติดต่อศิลปินแล้วก็วางแผนงานยังไงบ้างคะ
คือก็เอาอย่างนี้ว่าผมบอกกับบรรดาศิลปินเพื่อนๆพ้องๆน้องๆพี่ๆ
ลูกๆหลานๆทุกคนนะ โดยมากเป็นลูกหลานผมเท่านั้นนะครับ ค่ะ ค่ะ
บอกว่าใครมีเพลงอะไรที่เกี่ยวกับพระองค์
ก็เชิญเอามาแสดงเชิญเอามาร้องมารำกัน
เป็นการ แสดงความอาลัยกันนะครับ
ใครมีก็เอามาแต่ว่าเวลาจำกัดมันก็จำกัดได้แค่นี้นะ
คุณแอดเขาก็ส่งมาเพลงหนึ่ง
คุณสลาทั้งแกรมมี่เขาก็ส่งมา
รวมทั้งขอความร่วมมือขอศิลปินจากเขานะครับค่ะ
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าทุกคนก็รู้จักว่ากี่กับผมทั้งนั้น
นับถือกันทางนั้นก็มาร่วมไม้ร่วมมือกัน
ทีนี้เวลาจำกัดนะฮะเวลาชั่วโมงกว่า

ก็สร้างทำเพลงกันเป็นร้อยฮะ
แต่คัดได้มาเพียงสิบกว่าเพลงเท่านั้น
ค่ะ ด้วยเวลามันมีแค่นั้นเอง
ริง ๆ แล้วมาเป็นร้อยผมคัดไว้เหลือประมาณสัก
สักสี่สิบท่านสี่สิบหรือห้าสิบท่านเนี่ยฮะ
ครับครับ งานจะมีวันเสาร์นี้แล้วนะคะคุณผู้ชม สิบเก้า พฤศจิกายน สิบเก้า
พฤศจิกา เวลาบ่าย สอง จ้ะจ้ะ ค่ะที่ หอประชุม ใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย บ่ายสองโมง

เคยบอกบอกอาจารย์ว่าอาจารย์เดี๋ยวเชิญชวนหน่อยนะอาจารย์บอก
ไม่ต้องเชิญชวนแล้วมั้งเพราะเห็นชื่อศิลปินแบบนี้เนี่ย

ไม่ต้องเชิญแล้วตอนนี้แน่นไม่มีที่ยืนแล้วไม่มีที่นั่งแล้ว
ขออนุญาตอาจารย์ยกตัวอย่างรายชื่อศิลปินบางท่านหน่อยได้ไหมคะ?
ก็มีอย่างนี้ฮะมีวัยพจน์เพชรสุพรรณลูกทุ่งนะฮะ

ครับขวัญจิตศรีประจันทร์สุนารีราชสีมา
สิรินทรานิยากรสดใสรุ่งโพธิ์ทอง
แล้วก็มีศิลปินฝ่ายลูกกรุงก็มีมานะ
คุณชรินก็มา คุณจินตนาก็มา คุณต้อยเศรษฐาก็มานะครับใครต่อใครจับชื่อไม่ได้ เยอะแยะเหลือเกินนะค่ะ
ประมาณสี่ห้าสิบคนครับครับมากันพร้อมใจกันนะครับ

ใจอยากจะเข้าไปฟังสำหรับการจัดงานนี้ไหมคะ?
คืออย่างนี้ถ้าหากมากันจริงแล้วคงไม่มีแล้ว
เวลานี้ สามพัน กว่าคนแน่นหอไปเลยครับ

ถ้าไปก็จะต้องถ่ายทอด ถ่ายวงจรปิดออกมาข้างนอก
ครับนะ อ๋อจะมีไหมคะมีมีถ่ายให้คนข้างนอกได้ดู

คือถ้าอย่างนั้นคนที่ตั้งใจไปแล้วก็ไม่ได้ดู
หรือไม่ก็ถ่ายดูถ่ายทอดสดทางบ้านก็ได้ครับ
เราถ่ายทอดสดนะเรามีการถ่ายทอดครับ
แบบนี้อาจารย์ได้พูดคุยกับศิลปินที่มาร่วมโครงการนี้
แต่ละท่านที่มาร่วมด้วยใจเนี่ยนะคะ
เขาเขารู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้มาร่วมโครงการนี้ที่อาจารย์เป็น ทุกคนทุกคน

ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันทั้งทั้ง ทั้งประเทศแล้ว ค่ะ
ว่าทุกคน ลำลึกถึงพ่อของแผ่นดิน
ที่ทรงมีพระคุณต่อพวกเรามากมายเหลือเกินเนี่ย
ทุกคนก็มีความรู้สึกว่าได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพียงน้อยนิดก็ยังดี นะน้อยนิดก็ยังดี ค่ะ
จริงมันนิดเหลือเกินสำหรับพระองค์ที่ทำไว้นั้นนะฮะ

กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์นั้น
ทำมากมายมหาศาลจนบรรยายทำให้หมดนะครับ
มายไม่ว่าแต่คนไทยทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติด้วยนะฮะ
ก็สันเสริญเยินยอแล้วก็บอกบ่งถึงว่าพระองค์นั้นมีคุณูปการต่อโลกนี้นะฮะ
ไม่ใช่ประเทศไทยเฉยนะต่อโลกนี้ด้วย
ถึงว่าน้ำตายังไม่ทันแห้งดีก็ต้องก็ต้องก็ต้องก็ต้องก็ต้องก็ต้องมา
ศิลปินบางคนยังนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ที่บ้าน
ฟังร้องเพลงฟ้าร้องไห้แล้วก็ยังไปร้องต่อที่บ้านอีก นะครับก็
ก็เป็นความรู้สึกที่ลึกที่บรรยายไม่ออกพูดไม่ได้ออกมา
มันมีแต่ความรู้สึกตื้นตันอยู่ข้างใน
ว่าพระองค์ จากเราไปแล้วก็ขอให้พระองค์สู่สวรรคาลัย
สำหรับประชาชนที่มีพื้นที่สำหรับการเข้าไปรับชมแล้วเนี่ยนะคะ
จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วจะได้เห็นอะไรบ้างภายในงานคะ
ก็จะได้เห็น ศิลปินรวมใจกันนะฮะร้องเพลง ที่ที่ที่เราจัดมาไว้
มันมีเพลงของแอดคาราบาว เพลงหนึ่งนะครับ
เริ่มต้นของเพลงของแอดคาราบาวแล้วก็มีเพลงพระนิพนธ์หนึ่งเพลงนะครับ
คุณสันติรุ่นเพเป็นผู้ขับร้องแล้วก็ มีเพลงหลายๆเพลง
ของผมมีอยู่ ล้นเกล้าเผ่าไทยนะฮะซึ่งแต่งไว้เมื่อปีหนึ่งเก้า
ตอนนั้นฮะแล้วก็มีฟ้าร้องไห้มีองค์เดียวในโลกของผม
มีสามเพลงแล้วก็มีของคนอื่นอีก อีกรวมประมาณสิบสองเพลงครับ
ประมาณนั้นนะครับก็จะได้เห็นศิลปินหลากหลายบนเวทีค่ะ
แต่ขออนุญาตย้ำถึงวันเวลาสถานที่จัดงานสุดท้ายนี้นิดนึงนะคะอาจารย์
ท่านมันเราไม่มีสถานที่ให้ท่านนั่งยืนอีกแล้วเพราะว่าเต็มหมดแล้ว
ก็ขอให้ดูทีวีถ่ายทอดอยู่ที่บ้าน
เวลาบ่ายสองโมงที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
ครับนะฮะ บ่ายสองโมงตรงเลยครับไปนะเวลาชั่วโมงกว่า
ต้องรีบไปนะไปให้ ตรงเวลาไปเดี๋ยวก็เลิกก่อนไม่ได้ดูอีก ค่ะ ค่ะ
นะครับ ค่ะเช้าวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
พระคุณมาก ค่ะ ยินดี ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะอาจารย์ ชลธีทานทองศิลปินแห่งชาตินะคะครับ
ก็มาบอกเล่าถึงกิจกรรมดีๆที่ศิลปินรวมใจการแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ